มีความสุขที่จะสุดท้าย

อิลิแกนซีรีส์นุ่มหอมยาวนาน

นี่จะติดใจใส่กางเกงขาส้นขาสั้นเนอะ
ก็เมื่อวานบอกแล้ววันนี้เดี๋ยวจะใส่มาอีก

วันนี้จะไม่เขินแล้ว โอเค วันนี้ยาวขึ้นมานิดนึงโอเค

แต่พอดีเมื่อวานเป็นเกงผ้า วันนี้มันออกยีนเมื่อวานเป็นเกงผ้า อ่า

ล้นขึ้นมาแทบจะ ขึ้นมาข้างบนละ วันจันทร์ไปบ็อกเซอร์

วันอังคารเป็นจีสติง ระวังลูกตกเปพี่

อย่านะครับประชาชนหวาดกลัวเดี๋ยวจะโดนนะครับ
เดี๋ยวหาข่าวเล่าก่อนวันนี้จะเล่าเรื่องอะไรดีเนี่ย

โควิดติดเชื้อรายใหม่นะครับวันนี้ก็เรียกว่า
จำนวนสูงทีเดียวคุณผู้ชมครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า รายนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายเนี่ยนะครับ
ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวนะครับ
เพราะว่าน้อยกว่าเมื่อวานสามร้อยคนเท่านั้นเอง

นะครับก็คือวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ

ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะครับ

ตอนนี้นะครับยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมไปแล้วนะครับ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายนะครับ
ตอนนี้นะครับสำหรับผู้เสียชีวิตสะสมแล้วเนี่ยนะฮะ
ไปอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า รายครับ
ครับ ทางด้านในแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับ

ตอนนี้นะครับต้องนำเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพ
และระหว่างนั้นนะฮะจะมีการดำเนินการคู่ขนาน

เนื่องจากเป็นวัคซีนแบบชนิดเข้มข้นนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะตั้งเป้าหลังอบรมเสร็จนะครับ
จะดำเนินการฉีดให้กับบุคลากรทางด่านหน้า
จำนวนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแสนคนนะครับ ครับผม
ซึ่งจะฉีดร่วมกับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังอีกเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ
แล้วก็ยังมีผู้สูงอายุรวมถึงเด็กสิบสองปีที่มีโรคประจำตัว
โดยตัวเลขสัดส่วนนี้เนี่ยนะฮะจะทำตามที่
ทางจังหวัดเองเนี่ยได้มีการเสนอมาด้วยนะครับ
ขณะที่นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล
ท่านก็เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ท่านก็บอกว่าสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับ
ที่จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ล็อตแรก หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น โดสประกอบไปด้วย

เข็มสามนะครับจะกระตุ้นภูมิคุ้มกัน

มีสัญชาติไทย หกแสนสี่หมื่นห้าพัน โดส
ผู้สูงอายุมีโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค
หญิงตั้งคันที่มีอายุคันตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป
ชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทย
เน้นผู้สูงอายุและโรคเรื้อรัง
และผู้เดินทางไปต่างประเทศเช่นนักการทูตนักศึกษา หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส

ซึ่งก็เรียกว่าได้รับการอนุมัติโดยคณะกรรมการวิจัยจริยธรรมนะครับ

แล้วก็ห้าครับสำรองส่วนกลางสำหรับตอบโต้การระบาดของเชื้อกลายพันธุ์
จำนวนทั้งหมดเนี่ย สี่หมื่น โดสนะครับ
ทีมข่าวก็สอบถามถึงความคืบหน้ากับทางด้านในแพทย์จเด็ด ธรรมรัตธรรมทัศน์อารี
ท่านก็เป็นเลขาสปสชนะครับ
ท่านก็เปิดเผยนะครับบอกว่าจากมติที่ประชุมคณะกรรมการ
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้มีการอนุมัติวงเงินนะครับ หนึ่งพัน กับ สิบสี่ ล้านบาทครับตอนนี้
เพื่อซื้อชุดตรวจจำนวนทั้งหมดเนี่ยแปดล้านห้าแสนชุดนะครับ
ซึ่งของจะได้ในวันที่ สาม สิงหาคมนี้
และคาดนะครับว่าเดี๋ยวจะนำไปแจกให้ประชาชนระหว่างเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกันยายนนะครับ
ก็คือจะแจกฟรีแล้วแล้วก็จะต้องตรวจแล้วล่ะเนี่ยนะฮะครับผม
นะครับ นะครับเพราะว่าตัวเลขตัวเลขที่คุณผู้ชมได้เห็นเห็น
อยู่อย่างเมื่อกี้ที่ผมอ่านไปตอนแรกเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า ที่ติดไปเนี่ยนะครับ
วันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการบรรจุเข้าไปในระบบแต่วันจันนี้นะฮะเห็นก็บอกว่าจะมีการบรรจุเข้าไปในระบบ
ประเมินกันนะครับว่าอาจจะสูงขึ้นไปถึงสองเท่า
แต่หมื่นเจ็ดอะคุณก็คิดดูสัดส่วนเอาเองแล้วกันว่าเท่าไหร่ ใช่ไหม ฮะ ครับผม ฮะ
ว่าไอ้การระบาดของเดลต้ามันเร็วกว่าแล้วก็มันมีโอกาสป่วยมากกว่า

เพราะฉะนั้นวันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงตราด
สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดแจ้งว่ารัฐบาลกัมพูชาสั่งปิดการเดินทางเข้าออก
จังหวัดที่มีพื้นที่ติดต่อกับ ชายแดนกัมพูชาไทย

นะโดยที่หนึ่งอย่างที่เรารู้กันเนี่ยจำได้แม่นเลยก็คือเกาะกง
โพธิสัตว์พระตะบองไพลินบันตีเมียนเจยนะฮะอุดรมีชัยพระวิหารเสียมเรียบ

จะปิดกันสิบสี่วันนะฮะตั้งแต่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเมื่อวานนี้จนถึงสิบสองสิงหาคม
เมื่อเขาปิดปุ๊บเนี่ยหมายถึงอะไรฮะห้ามเดินทางเข้าออกเรียกว่าด่านชายแดนกัมพูชาเนี่ย

เป็นการชั่วคราวนะครับแต่ขนาดเดียวกันที่เขาบอกรถขนส่งสินค้า เขาบอกว่ารถขนส่งสินค้า
ถ้าสมมุติต้องทำอนุญาตแล้วมีการตรวจค้นอย่างหนักรู้สึกว่าตอนนี้การที่คุณจะนำยาพาราออกไป
เขาบอกว่าที่เอาออกออกนอกประเทศไทยไม่ได้เลยนะตอนนี้หนึ่งฟ้าทลายโจร

เขาไม่ให้เอาออกสองถังออกซิเจนทั้งหลายเพราะในประเทศยังไม่เพียงพอ
เป็นพวกยาแก้ไข้อะไรอย่างเงี้ยที่ฟงที่อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดอะเขาบอกไม่อนุญาต
ยังไม่พอโอเคอย่างเช่นเครื่องวัดออกซิเจนอ่าอันนี้ก็ห้ามอันนี้คือการประกาศ
ไว้ตั้งแต่นั้นเพราะตัวเองเพิ่งจะส่งของไปพม่า
แล้วก็ไม่ผ่านเลยก็ส่งคืนมาให้นะ

เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ในประเทศไทยก็ยังไม่พอ
เช่นแบบว่าพวกยายาฟ้าทลายโจรเอ่ย
ยาแบบยาแก้ไขเอ่ย
ก่อนแล้วก็เขาจะส่งกลับมา เหมือนกันวันนี้รถขนส่งสินค้าที่
ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีการหนุ่มเพิ่งเพิ่งได้สติ ต้องฟังเมื่อกี้ฉันพูดว่ายังไง ผมฟังคุณอยู่นะผม รถขน

เหมือนว่าทำรายงานบ้านเพื่อนนะ นางเป็นเด็กไง
แล้วก็จริงเออเธอซื้อ iPad ให้ฉันเลย iPad ฉัน ไม่ เหลือละเอาไปหมดแล้วโอ้โหร้องจะ iPad ครับ

เพื่อเป็นการป้องกันตอนนี้เขาเองเขาก็กลัวเราเราเองก็กลัวเขา
อันนี้ปิดจากกัมพูชาก็ไม่ให้เข้ามาบ้านเรา
เราก็ไม่ควรไปบ้านเขาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

ขณะเดียวกันสมาคมธนาคารไทยเนี่ยเขาบอกว่า
ได้มีการประสานธนาคารสมาชิกเนี่ยเพื่อเตรียมพร้อมดำเนินการ
โอนเงินเยียวยาเข้าประกันสังคมแล้วล่ะ
รู้สึกวันนี้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเราจะมีการโอนเงินกันเกิดขึ้นแล้วถูกต้องไหมฮะ ครับ
จริงแล้วคือประกันผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเนี่ยที่ได้รับผลกระทบ
วันนี้จะโอนเงินเยียวยาประกันสังคมเข้าบัญชีธนาคารผ่านระบบพร้อมเพย์
สิทธิ์ตั้งแต่วันที่สี่ สี่สิงหาคมนะฮะ ถึงหกสิงหาคม สองวันนี้ ครับผม อืม
เฉพาะสิบจังหวัดสิบจังหวัดที่จะได้ก็คือจังหวัดที่มีสีแดงเข้มนั่นแหละ
อ่าใช่ครับ ซึ่งสิบจังหวัดก็จะมีผู้ประกันตนกว่า สองจุดแปดเจ็ด ล้านคน
ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นคนเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีปฐุมธานีนครปฐม
และแน่นอนจังหวัดที่เขาประกาศเพิ่มมาใหม่ที่คุณจะได้ด้วยเนี่ยคือ
สามจังหวัดที่ประกาศมาใหม่เดี๋ยวคุณต้องรออีกสักแป๊บนึง

ก็จะมีการแจ้งอีกทีนึงว่าเขาจะโอนเงินให้คนที่อยู่
ฉะเชิงเซาชนบุรีอายุทยาเมื่อไหร่ อาจจะไม่ได้พร้อมกันตรงนี้ถูก ต้องไหมฮะครับ อืม
อย่างแรกเลยเขาจะเอาจังหวัดแรกไปก่อนที่ประกาศไปก่อนแล้วก็อีกสามจังหวัดเนี่ยเพราะเราเพิ่งมาประกาศ

เพราะฉะนั้นนายจ้างที่ได้รับเงินช่วยเหลือ
ต้องเป็นบุคคลที่มีสิทธิตามคุณสมบัติแล้วก็เงื่อนไข
โดยจะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์บนเว็บไซต์ของสปสคุณต้องไปนะฮะสปส.

นะครับแล้วก็ผู้ประกันตนที่มีบัญชีธนาคาร
แต่ฟังดีฮะต้องผูกกับระบบพร้อมเพลย์

ครับผมช่วงนี้ถ่ายคล่องตลอดเลย

เอาจริงเหรอ โอ้งั้นผูกดีกว่า เราได้สองพันห้า
แต่ถ้าสมมุติ เออ สมมุติเนี่ย ขออนุญาตบูฮะ

บริษัทคุณปิดเขาให้อีกห้าพัน

ก็เปิดถ้าบริษัทยังดำเนินการอยู่

ไม่จำเป็นจะต้องติดต่อธนาคารเพื่อแก้ไขบัญชีใหม่

สำหรับผู้ประกันตนที่ได้สิทธิ์เนี่ย

แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ กับหมายเลขบัตรประชาชนหรือเดิมเนี่ยผูกกับส่วนใหญ่พร้อมเพย์มันจะผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมครับ เขาบอกสามารถดำเนินการผูกบัญชีหรือเปลี่ยน ครับผมอ่าใช่ฮะ

นะครับบินเตอร์เน็ตแบงก์กิ้ง

เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เขาจะบอกเลย คุณก็ไปเปลี่ยนนะครับ ครับ
ว่าจะเปลี่ยนตามช่องทางของแต่ละธนาคาร
เขาจะบอกกันเองว่ายังไงติดตามนะครับ
เพราะเขาจะเริ่มโอนกันสี่ สิงหาคม ถึงหก สิงหาคมนี้
ขอพูดอีกครั้งหนึ่งสำหรับอายุทยา
ฉะเชิงเซา ชลบุรี ติดตามกันก่อนอีกสามจังครับ อืม

อาจจะดีเลนิดนึง ครับ นะฮะ อาจจะดีเลยนิดนึง นะฮะ หนุ่มมีอะไรฮะ อะไรนะครับ

ไม่มีฮะผมกำลัง เวลาจะอ่านแต่ผมต้องคอยระวังหน่อย เออทำไมฮะ
ฉันก็ต้องแล้วสรุปฉันจะอ่านข่าวอะไรได้บ้างเนี่ยเธออธิบายฉันฟังหน่อย
ในฐานะเธอเป็นผู้รู้ อ่านได้

จริงแล้วเนี่ยนะครับก็คือเมื่อวานนี้นะฮะมีการออก
เป็นพระราชกำหนดออกมานะครับเป็นพรกนะในความมาตราเก้าเนี่ยนะครับ
อาศัยอำนาจตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะฮะ
คือน้ำตรีเองเนี่ยได้มีการออกกำหนดไว้ต่อไปนี้นะครับที่เขาออกมาใช้คือหนึ่งเนี่ยนะฮะ ห้ามผู้ใดเสนอข่าวจำหน่ายหรือทำให้แพร่หลาย
ซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดนะครับที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนในเขตพื้นที่ที่ประกาศสถาน
หรือข่าวสารตามข้อหนึ่งในอินเทอร์เน็ตให้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทชเนี่ยนะครับแจ้งผู้รับใบอนุญาตให้บริการอินเทอร์เน็ตตามกฎหมายว่าด้วยองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมทุกรายทราบเอาไว้นะครับและ ผู้รับใบอนุญาตดังกล่าวทุกรายมีหน้าที่ต้องตรวจสอบว่า ว่า
ความหรือข่าวสารดังกล่าวที่มีมาจากเลขที่อยู่ใน ไอ พี address เนี่ยฮะ หากเป็นเลขที่อยู่ใน ไอ พี address ที่ตนเองเป็นผู้ให้บริการอยู่ให้แจ้งรายละเอียดตามที่สำนักงานกสทช.อือฮึ กำหนดให้สำนักงานกสทช.นั้นทราบด้วยนะครับแล้วก็ให้ระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่เลขที่อยู่ ไอ พี นั้นทันที โอ้โห
ประมาณประมาณอย่างนั้นว่าถ้าเกิดว่ามีการไปลงอะไรที่ ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม
ลงข้อความที่เกิดความน่ากลัวต่างๆนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับคือจะ ปิดไอพี ทันที ทำให้ประชาชนหวาดกลัว

ขาถามเธอสิเพราะเธอเป็นผู้รู้ผู้ตื่น

เช่น วันนี้โอเคอะข่าวภูเก็ตแซนด์บ็อกที่วันนี้มีคนแบบว่าตายตามข้างถนน
ถนนถูกแล้วนะฮะ ปรากฏว่าอันนั้นเป็นของปลอมถนนครับ
ใช่ไหมมีการจัดฉากแล้วก็มีเด็กเอามามาทำเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนสร้างข่าว
แต่ถ้าสมมุติมีข่าวที่แบบว่าคนตายตามข้างถนนจริงล่ะ
นำเสนอได้หรือไม่ ได้ ก็ ต้องนำเสนอได้ดิมันคือข้อเท็จจริง
แต่ใครจะบอกว่าแต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าอ้าวตรงนั้นมันเป็นของปลอมล่ะ
มีการเซ็ตขึ้น มา อย่างเมื่อวาน ก็มี คนบอกว่ามีการเซ็ตขึ้นมา ถ้า สมมติมีการแย้งขึ้นมาอย่างเงี้ย พี่หนุ่ม
มันก็ต้องเป็นเป็นเรื่องที่ต้องไปไปเช็คกันไง

เรายังนำเสนอได้ไหมเพราะถ้าสมมุติเสนอไป
อาจจะสร้างความแตกตื่นแต่งกลัวได้ไหม
ก็นี่ไงคืออันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนก็กังวลใจว่าอ้าว
แล้วถ้าเกิดคำว่านำเสนอให้ด้วยความหวาดให้ประชาชนหวาดกลัวเนี่ยมันคืออะไร
วันนี้คือมีทางสื่อเนี่ยนะครับก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับทาง โฆษก
ก็คือโฆษกเจมส์นะฮะก็คือโฆษกของทางนายกแล้วนะครับ
ว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คืออยากจะให้มีการยกเลิกพรกรนี้ซะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยตามข้อกฎหมายที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย

พอทำแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้หลายๆคนไม่สบายใจ
เพราะมันจะกลายเป็นว่าแทนที่มันจะดูดีขึ้น
มันกลายเป็นเหมือนเอาน้ำมันเนี่ยไปราดให้ไฟมันลุกโชนขึ้นมาอีก
ถูกไหมครับเพราะว่าทุกวันนี้สถานการณ์เนี่ยก็แน่นอนว่าหลายคนก็ออกมาเรียกร้องอยู่แล้ว
ทีนี้ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้มีการยกเลิกอะไร
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ย
ก็คือทางกศธชก็ได้มีการเรียก เหล่าเครือข่ายต่าง

แล้วก็มีการออกมาบอกด้วยนะครับบอกว่าประชาชนเองเนี่ยก็อย่าได้กังวลนะครับ
ว่าสำนักงานกสทชเนี่ยจะเข้าไปก้าวก่ายสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและก็สื่อมวลชน
ไม่ได้ปิดกั้นนะครับการเข้าถึงโซเชียลมีเดีย
แต่จะดูแลในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับโควิด
ที่มีการบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงเท่านั้น อือฮึ
คือเพื่อไม่ให้ประชาชนหมู่มากเกิดความสับสน
ตรงนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่ตรงมดดำไงว่า
แล้วจะทำยังไง เอออย่างเงี้ยสมมุติว่า มันมีคลัสเตอร์อะสมมติอะเมื่อวานเนี้ยมีข่าวออกมา อ่า
มีคนผมรู้จักด้วยผมรู้จักด้วยครอบครัวของของเพื่อนผมคนหนึ่ง
ตายสองคนอยู่ในบ้าน อีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงรอด อืม ฮะ
หารถไปรับเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงนะจนถึงคืนไปรับศพเนี่ยประมาณสามทุ่มสองทุ่มกว่า

เสร็จปุ๊บศพก็อืดอยู่ในบ้านนั่นแหละอีกคนนึงอะก็นอนรอตั้งแต่ตรงนั้น
ยังไม่มีใครไปรับก็คือนอนจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ย คือนอน
เสนออย่างเงี้ย ได้ใช่ไหม เออคือข้อ ก็เป็นความจริงไงพี่หนุ่ม

ฟังก็น่ากลัว หรือวันนี้ที่เขาออกมาพูดเลยสาธารณสุขเขาพูดว่า

คือถ้าเกิดว่าให้อ่านจนตรงนี้เลยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกว้าง
เป็นวงกว้าง พอมันกว้างเสร็จปุ๊บเนี่ย

คือห้ามผู้ใดเสนอข่าวจำหน่าย
หรือทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือ
สิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใด

ที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชน

หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันนี้เข้าใจ

แต่ก็ต้องลงไปดูบริบทของคำว่า

อย่างวันนี้อันนี้ผมถามถามคือไม่ได้
ไม่ได้ก้าวร้าวนะ ถามด้วยความอยากรู้ ฮะ

ตอนกลางวันนะฮะบุคลากรทางการแพทย์
พยาบาลร้องไห้บอกตอนนี้
ออกซิเจนไม่มี แล้ว ไม่มี แล้ว อ่าใช่

เนี่ยหมดแล้วนู่นนี่อาจจะหมดในโรงพยาบาลนะ
ผมก็ไม่รู้อะไรก็แล้วแต่ อะไรอย่างเงี้ย นักข่าวให้ไปดูเลย

ผิดพลาด ถูก เพราะมันย้อนแย้งกัน

หรือหรือต้องให้โรงพยาบาลบอกว่าอ๋อเฉพาะโรงพยาบาลนั้นๆที่ขาด

แต่โรงพยาบาลนี้คนอาจจะเยอะมันอาจจะหมด

อันนี้คือ fake news หรือเปล่าก็ ไม่รู้ อย่างสมมติผมอ่านข่าวไปอย่างเงี้ย

มีคนตายเพราะไม่มีออกซิเจนหายใจตอนนี้

ผมนำเสนอข่าวผิดหรือเปล่าเพราะว่าภาครัฐบอกว่า

หรือเราไปพูดถึงว่าสับปะเลอตอนนี้

เผาศพคนเดียวสับปะเลอคนเดียวเผาศพเจ็ดสิบเจ็ดศพ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาจริงหรือไม่จริงอย่างนี้

ถ้าเกิดว่าจะไปพูดอย่างนี้ก็ต้องไปพูดถึงบริบทที่บอกว่า
ในมุมของการเผาศพด่านสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้วัดที่มีการประกาศออกมาเนี่ยอืม
คือประมาณหกสิบกว่าวัดถึงเจ็ดสิบวัด ในกรุงเทพมหานครนะที่มีการเผาศพ อือฮึ
โควิด แต่ในมุมของความเป็นจริงเนี่ยวัดในกรุงเทพเนี่ยมีสี่ร้อยกว่าวัด
แต่ทำไมมีแค่ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยถ้าเกิดผมพูดออกไปเนี่ยทำไมมีแค่นี้ถึงมาเผากัน
ผมพยายามพูดเพื่อเรียกร้องออกไปเนี่ย ผิดไหม อืม ผมว่าได้นะ
ไปเรียกร้องให้ทำให้ประชาชน ไม่ เดี๋ยวก่อนนะ แต่ทำให้คนแตก ตื่น หรือเปล่า
ทำให้คนแตกตื่นหรือเปล่า เพราะว่าเขาครอบคลุมว่ามีทั้งจริงและไม่ จริง คือคือ คือ
คือสิ่งที่เราเข้าใจกันเนี่ยว่าพูดได้แต่โอเคเข้าใจว่าพูดได้
เราเข้าใจว่าพูดได้ว่าข้อเท็จจริงเราเป็นอย่างนั้น
แต่ด้วยด้วยด้วยพรกรที่ออกมาแล้วคลุมขนาดนี้คลุมเครือขนาดนี้แล้ว กว้างขนาดนี้อ่าอืม
เราก็ไม่มั่นใจไงว่า ในสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ย ว่าพูดได้ไหม
มันได้หรือเปล่าผมพูดออกไปจริงๆอ้าวมีสี่ร้อยกว่าวัด มันถูกต้องหรือเปล่า
ทำไมถึงมีแค่เจ็ดสิบวัดในการเผาทำไมถึงไม่ไปล็อกเงินก็เงินของประชาชน
ไม่ใช่เงินของเจ้าอาวาสดีกว่าทำไมถึงแบบเออไม่ให้ประชาชนที่เขาตายเพราะโควิดไปเผาล่ะ
ต้องกี่วัดกี่วัด ประชาชนแตกตื่นไหมผมซวยหรือเปล่า
คือผมไม่รู้ไงคืออันนี้เราพูดได้ไงถึงได้บอกไงว่า อยู่ที่ว่าเขาจะมองยังไง อืม

จะเล่าข่าว อะไร กันดีเนี่ย เออ ทุกคนก็ถึงได้ออกมาพูดไงว่า มันยาก อือฮึ
โอเคใครคิดเห็นยังไงก็ไม่รู้นะผมขออนุญาตอย่างนี้คือคือ

แต่ถ้าผมถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดี
ภาครัฐออกมาประกาศ สิบเอ็ดโมงเป็นเรื่องหนึ่ง
สิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันเลยกับสิ่งที่สื่อสารกับประชาชนถูก
เพราะการสื่อสารของภาครัฐเองออกมาตอนนี้ก็ไม่ได้ชัดเจนนะ
ถูกป่ะอันนี้ออกอันนี้คนนี้พูดนี้หน่วยนี้พูดนี้องค์การนี้พูดนี้องค์นี้พูดนี้
งงไปหมดเหมือนกัน อันไหนอันไหนคือจริงอันไหนคือเท็จก็ไม่รู้ อืม ฮะ
แล้วข้อกฎหมายมันจะย้อนกลับไปด้วยไหมล่ะ อันนี้คือพูดแบบว่า อืม
แบบแฟร์ ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพถูกต้องจะต้องพูดอย่างนี้
เพราะวันนี้เธอแต่งตัวเป็นเด็กหนุ่มโชว์ขาอ่อนน่ะ
ด้วยความเราครบ ด้วยความเคารพ พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวช่วงหน้ามีเลขเด็ดด้วย อะไร เลขเด็ดโดนหรือเปล่า
สร้างความแตกตื่น ไม่ต้องอ่านกันแล้ว ช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวครับ
วันนี้ไฟเซอร์เข้ามาหลายคนก็ลุ้นอย่างที่บอกว่าไม่มี
แต่คนก็ไปจับตาว่าวันนี้ไฟเซอร์มาต้องมีเลขเด็ด
ครั้งแรกเลยที่รับล็อตแรกเลยมด มีตัวเลข ทำไมหรอ
ที่แบบที่มันเป็นแบบว่าพาเลสที่มันไว้วัคซีนทั้งหมดอะ

อ๋อปรากฏว่าออกแล้ว

คนก็เลยบอกโอเคเป็นความหวังของหลาย
คนนั่งรอไฟเซอร์กัน
ไฟเซอร์จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดสครับ
ที่ทางรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาบริจาค

นี่แต่เช้าตรู่เลยคุณอนุทินไปรับเองเลย

คุณอนุทินเป็นคนไปรับเป็นผู้รับมอบวัคซีน
แล้วก็ก่อนที่จะถูกส่งต่อไปยัง

บรรดานักเสี่ยงโชคคุณหนุ่ม

คงหนีอย่างแรกเลยที่หนีไม่พ้นเลย

วันอาทิตย์หนึ่งสิงหาคมเนี่ย วันอาทิตย์ครับ
ซึ่งข่าวใส่ไข่เรา

ก่อนดีกว่าไฟเซอร์ที่สหรัฐอเมริกา

ล้านห้าแสนสามพัน

ส สามห้าศูนย์ สาม เอส สามห้าศูนย์ ถ้าซื้อหมดนี่มีหวังเราจะเหลือเงินกินข้าวกันหรือเปล่า ครับ อ่าฮะ

มันจะมีเลขข้างตู้ขนวัคซีนเนี่ย

จะมีทั้งโอ้โหเยอะเหลือเกินว่ะ สองหกห้า
สี่ สามสองสองเจ็ดแล้วฉันเป็นอะไรต้องมานั่งอ่านเนี่ย
ศูนย์ หก แปดสามหนึ่งสี่เจ็ด นะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะรถละความหวังหมู่บ้าน อ่าฮะ อ่าฮะ
เลียงวัคซีนจากเครื่องบินนะศูนย์หนึ่งเจ็ด

คุณก็ว่ากันไป อันนี้คือเลขไฟเซอร์

งวดนี้ใช้หางเขียว
เออเขียนเลขอะพี่หนุ่ม
โทนเอ้ยโทนเห็นไหม อ่า เนี่ยนะโทนนะ นี่ฮะ โอเคอาบน้ำให้โทนด้วยมาแล้ว
เขารายงานนะครับบอกว่าวัดใหม่โคกมรุมนะฮะที่อ่างทองเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยนะครับเขานำกระดาษเขียนตัวเลข
แล้วก็ให้ไอ้เจ้าโทนนะฮะเป็นแม่แมวแม่ตะเคียนเนี่ยนะครับ
เอาหางเนี่ยเขี่ยเสียงทาย ปรากฏว่ามันไปเขี่ยได้เลขอ่าฮะ
เนี่ยนะ อ่า เขี่ยนี่ เห็นไหมล่ะ เออฮะ นี่ มาแล้ว เขี่ย อ่า เอาหางมัน เคลียร์เหรอ
โทนเนี่ยมักจะให้โชคลาภนะครับการเสี่ยงทายเป็นประจำ
หากขึ้นไปนอนทับอยู่บนแผงลอตเตอรี่ก็เชื่อว่าเป็นการบอกใบ้เลขเหมือนกัน
ชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่พลาดนะฮะไปแห่ซื้อเลขที่เจ้าโทนนั้นนอนทับ

ก็จะนำเอาหมายเลขทะเบียนของรถยนต์คันนั้นเนี่ยไปซื้อไปเสี่ยงดวง อ๋อ

ส่วนชาวบ้านบางรายก็จะนำกระดาษเขียนตัวเลข
แล้วก็เจ้าโทนเนี่ยเอาหางเขียแบบนี้

เนี่ยนะครับเพื่อนำเอาเลขไปซื้อลอตเตอรี่

ข่าวโพลเลยทีเดียวนะครับ

คราวก่อนอิตาลีกับอังกฤษก็โดนไปแล้วไง
อืมเรียบร้อยฮะ เหมือนเมื่อก่อนมีปลาใช่ไหมปลาเสี่ยงทายใช่ไหม
ที่เดินไปกินชามข้าวใช่ไหมครับผม

นะฮะอะล่าสุดครับนักเสี่ยงโชค
ของคนไทยหลังจากที่น้องเทนนิสครับพาณิพักษ์นะฮะ
นักเทควันโดสาวดาวรุ่งเนี่ยสามารถคว้าเหรียญทอง
การแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในกรุงโตเกียว
ประเทศญี่ปุ่นมาครองได้สำเร็จนะครับแล้วก็ในช่วง
ท้ายสัปดาห์แบบนี้ก็เชื่อว่าเหล่านักเสี่ยงโชคทั้งหลาย
ต้องเตรียมหาเลขเด็ดเอาไว้แน่ๆฮะวันนี้เนี่ยจึงรวบรวมตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ
น้องเทนนิสมาฝากกันครับนะฮะขอบคุณทีมงานไทยรัฐด้วยนะครับผม
ทีมงานข่าวใส่ไข่ด้วยเริ่มที่เจ้าตัวเกิดวันที่แปดสิงหาครับ เออ
อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม
มีพี่น้องสองคนครับน้องรวมน้องเทนนิสด้วยเนี่ยก็เป็นลูกคนที่สาม
เลขประจำตัวนักกีฬา หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เล่นเทควันโดตั้งแต่อายุ เก้า ขวบครับ
แล้วก็ได้เป็นนักกีฬาเทควันโดเยาวชนทีมชาติไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในช่วงอายุ สิบสาม ปี
จากการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
เป็นตัวเลขหมดเลยนะครับจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับผม
โดยคว้าเหรียญทองจากการแข่งเทคอนโดเนี่ยรุ่นไม่เกิน สี่สิบสอง กิโลกรัมหญิงนั่นเอง
แล้วก็เดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ นะครับที่ประเทศญี่ปุ่น
แข่งรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ตัวเลขเยอะมากนะฮะคู่ที่สี่สิบสามรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิง
โดยชนะนักกีฬาจากประเทศสเปนด้วยคะแนน สิบเอ็ดต่อสิบ นะครับ
คว้าเหรียญทองแรกให้กับกีฬาเทควันโดแล้วก็เป็นเหรียญทองที่สิบนะฮะ
จากนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกมส์ในครั้งนี้นะครับแล้วก็เดินทางกลับนะครับ
ด้วยรถสองแถวเลขทะเบียน สี่ศูนย์ศูนย์สี่หกห้า ครับ นั่นคือตัวเลขของน้องเทนนิสฮะ
เขารวมกันขนาดนี้เลยเหรอฮะ เขารวมกันขนาดนี้เลยเหรอ หนักแล้วฮะ
ใช่ครับนะฮะคนเก่งเขาก็ชอบเอาตัวเลขไปรวมกันนู่นนี่ ต่อไปคุณหนุ่มค่ะ
ซื้อโซฟายาวอีกแล้วเหรอ มันเป็นข่าวสร้างสรรค์
ซื้อ โซฟายาว ไว้นอน เหยียดแถม รีวิวได้ห้าดาว กล่องมาแล้วตบเข่าฉาดโดนแล้วคืออะไร ถ้างั้นมันไม่มี อะไรจะ อ่านหนุ่ม ใช่ใสๆวันนี้ ใส ๆอ่าฮะ
เราต้องอ่านข่าวนี้ก็ บอกกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะฮะ
สั่งโซฟามาจากแอปพลิเคชันชื่อดังโดยมีการระบุนะว่าเห็นรีวิวห้าดาวพร้อมรูป
ก็นึกว่าได้นั่งแบบนั้นจริงแล้วก็เป็นคนที่ชอบโซฟาแนวนี้อยู่แล้ว
แต่วันนี้ถือว่าขายขำเอาฮาเพราะปกติสั่งของออนไลน์แล้วไม่เคยพลาดอันนี้
สั่งมาแล้วพลาดจริงจริงพอเอาน้องแมวมานั่งสรุปน้องแมวก็ยังนั่งไม่ได้ ทำไมอะ
ใช่ไหมเขาบอก เนี่ย โอ้ โหเหมือนขนมปังอะเหมือนขนมปังไอติมอะ โอ้ย นี่ไง เนี่ย โซฟาตุ๊กตา ครั้งนี้เราจะแกะดูนะตกใจ อืม คือไม่ตรง ปกอะ ไม่ตรงปกอะเรื่องรู้สึกว่าแม่ของคุณเชียร์ที่คำพรก็จะโดนอย่างนี้เหมือนกันโอ้โห คุณหลอกดาว โซฟาตุ๊กตา ใช่ อ่าฮะ ครับผม
แต่ที่แกโทรมาคุยกับผมไม่น่าจะเป็นโซฟา
แต่ว่าน่าจะเป็นเป็นผ้าห่มหรือเป็นหรือเป็นอะไรสักอย่างอยู่กับชุดเครื่องนอน

คือไปซื้อมาแล้วปรากฏว่าพอเตียงลมหรือเตียงพอมาถึงเสร็จปุ๊บมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
เตียงเป่าลมที่มันเป็นปั๊มเออ เคยโดนนั่นแหละ เออ อย่างเงี้ย นะฮะ
นี่เอ๊ะจีรากรเชื่อไหมไม่ออกจากบ้านเลยครับผม
แต่ในที่สุดเขากับภรรยาเขาติดโควิด ใช่ฮะ
เดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังเพราะว่าอะไรฮะ ช่วงหน้าครับ
เอาละหมอเจี๊ยบ อย่างตอนนี้หมอเจี๊ยบเขาทำโครงการของเขาด้วย ครับ
หลายคนเดี๋ยวเราจะคงจะเห็นโครงการของหมอเจี๊ยบตัวเล็กแต่ใจใหญ่เนี่ยครับผม
ซึ่งก็จะเป็นผู้ช่วยผู้ป่วยโควิดที่เรารู้ว่าตอนนี้ ผู้ป่วยโควิดเตียงไม่พอการรักษาไม่พอ
เดี๋ยวหมอเจี๊ยบเขาจะรวบรวมหมอที่แบบว่าบางคนเกษียณไปแล้ว หรือบางคนที่แบบเคยเป็นหมอเพส่งเภสัชเนี่ยอ่าฮะ
จะมารวบรวมกันแล้วก็ทำโครงการเพื่อจะช่วยผู้ป่วยโควิดด้วยความที่เจ๊เป็นหมอฉุกเฉินนะเนาะ
มันก็จะเห็นบอกว่าเฮ้ย หมอเจี๊ยบ นี่นี่นี่หมอเจี๊ยบเหรอเฮ้ยดูเหมือนแบบนึกว่าเหมือนนักแสดงเกาหลีอะ
หมอเจี๊ยบแล้วแบบตอนนี้อยู่ห้องฉุกเฉินอย่างหนักเจี๊ยบแบบแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยอะ ใช่ครับ
ใช่ไหม คือเจี๊ยบอะเขาปรากฏว่าบอกว่าเหมือนเจี๊ยบขายชุดตรวจโควิด เอาไปแอบอ้างเอาไปแอบอ้าง
บอกว่าเจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าขายแล้วปิดเทส
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยถ่ายรูปกับอุปกรณ์ตรวจ
เพราะว่ามีคนมาบริจาคให้กับทางโรงพยาบาล ครับ
เจี๊ยบเองเนี่ยเป็นตัวแทนในการรับมอบ

ใช่ ณวันนั้นด้วยความที่เจี๊ยบอยู่เป็นหมอฉุกเฉิน
ก็เลยเป็นคนที่ต้องออกมารับของ

แล้วก็ปุ๊บตอนนี้กลายเป็นว่าหลายล้านเนี่ย
นำรูปเจี๊ยบไปใช้ในการขายแล้วก็อ้างชื่อ

นางไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ

ขอร้องเจี๊ยบก็พูดดีว่าขอร้องเถอะ

ยืนยันว่าตัวนางเองไม่เคยขายอุปกรณ์ทางการแพท

หมอจะมาขายยาหมอจะมาขายอะไรมันไม่ได้ ไม่ได้

หากหลังจากนี้ปุ๊บนางออกมาประกาศของนางเองแล้ว

นำรูปนางไปใช้ในการขายของในออนไลน์
หรือมีการนำรูปนางไปใช้ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ขอดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ

คือลบรูปนางทิ้งไปเถอะ

จริงเพราะตัวเขาเองเขาก็จะผิดด้วยเป็นหมอ

ตอนนี้ก็ชุดก็หายากอยู่แล้วด้วย
แล้วก็มาฉวย ชุดตรวจตอนนี้หายากไหมกัญชัย
ก็ตอนนี้ก็พอได้อยู่นะเพียงแต่

ก็ประมาณประมาณนั้นสามร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่าอยากให้ซื้อที่เป็นออยนะ

อย่างชุดนี้คุณดูอันนี้ชุดนี้ผ่านออยมาแล้ว

อันนี้ก็เป็นชุดตรวจนะฮะก็คือผ่านออยมาแล้ว

ใช่ไหมอันนี้คือของทางไทยรัฐเนี่ยเขาก็
ที่เราจะส่งไปให้กับหลายพื้นที่
ตอนนี้ถ้าคุณจะเห็นว่าโครงการของไทยรัฐของเราเนี่ย

ซึ่งก็จะมีบุคลากรจากการแพทย์เป็นคนตรวจให้
เพื่อที่จะคัดกรองคนที่ติดเชื้อโควิดออกมา

ตอนนี้ก็จะมีออกมาสองแบบนะครับ

คนอาจจะยังสับสนว่ามันคืออะไรสองอันนี้เนี่ย

เพราะว่ามันไม่มีความชัดเจนตอนแรก

ถ้าเป็นคนอื่นบุคลากรทางการแพทย์แย้งให้ผมโอเค

เรื่องราวของคุณเอ๊ะจิรากรกันบ้างนะครับหลังติดโควิด สิบเก้า เผย มีไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับผมนะ

บางซื่อนะครับผมนะฮะเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาประกาศตัวว่าติดโควิดสิบเก้าครับ
สำหรับนักร้องหนุ่มเอ๊ะจิรากรนะครับล่าสุดครับจะตัวเปิดเผยว่าที่ผ่านมาตอนทำงานผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ

กำลังรอคิวตรวจอย่างเป็นทางการนะครับส่วนตนและภรรยาได้กักตัวเป็นที่เรียบ
ร้อยแล้วก็รอคิวเพื่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลต่อไปนั่นเอง
แล้วกันตัวเอ๊ะจิรากรเนี่ยแบบดูแลตัวเองดีมาก

แล้ว นะฮะแล้วไทม์ไลน์ของเขา
แล้วลูกเก่งมากนะน้องผู้หญิงคนโตเนี่ย

ตอนนี้ลูกติดหรือยังก่อนลูกติดกี่คนแล้ว

ปรากฏว่าคือย่าก็คือคุณย่าเขาจะมาหาหลานมาดู ข่าวอาหารการกิน ใช่
ย่าไปตลาดตอนเช้า กลับมาปุ๊บย่ากลายเป็นติด อืม
อันนี้แหละมันคือเป็นปัญหาที่ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
บอกว่าแม้กระทั่งถุงนะพี่หนุ่มถุงที่เราไปซื้อหมูเห็บเป็ดไก่
ซื้อผักอะไรมาต้องพ่นแอลกอฮอล์ ต้องบอกให้ทุกบ้านรู้ด้วยซ้ำไป แต่เขาฆ่าเชื้อก่อน
บางทีอะเราไม่ได้เป็นพื้นที่เสี่ยงหรอกแม้กระทั่งของที่เอามาส่งเราจริงเนี่ย

เพราะมีอยู่แค่วันหนึ่งมั้งที่คุณเอ๊เขาย้ายของจากบ้านเก่าจะเข้าบ้านใหม่
ด้วยรถส่วนตัวนะครับ ใช่ ตอนนี้นะครับรอคิวอย่างเป็นทางการให้ เรียบร้อยก่อน ลูกๆรอ คิว ตรวจอยู่ ลูก อ๋อลูกๆรอคิวตรวจอยู่ โอเคอะนะอะ นะครับอะงั้นเดี๋ยวคุณเชาให้ผมทำให้ดูใช่ไหม อะโอเคผมจะทำให้ดูนะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าเกิดจะตรวจเองเนี่ยนะฮะก็คือเขาจะมีเนี่ยนะครับ ตัวจุกอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นหัวฝานะ แล้วก็อันนี้คือเป็นตัวน้ำยานะครับอใช่ครับพี่หนุ่ม อือฮึันนี้คือเป็นตัวไม้ที่จะใช้ เสียบ อะโอเค ผมขออนุญาตนะผมถอดคนเดียวนะ ขออนุญาต ไม้ แยง อ่าฮะ ครับ
เดียวนะครับ อ่า เนี่ยนะฮะก็ดึงอันนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ เนี่ยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยนะฮะขออนุญาตนะครับเนี่ยนะ ก็แยงเข้าไปในนี้ อือฮึ
เงยหน้าประมาณไหนครับพี่หนุ่ม แล้วแต่คุณสะดวกเลยอะผมแต่งอย่างนี้นะ เนี่ย เนี่ยก็เข้าไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปแล้วก็สุดแล้วใช่ไหมก็หมุน หมุน หมุน ห้ารอบ
โอเคเงยหน้านิดเดียวพอออกมาก็ก็ควงควงควงควงควงควงควงควงออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ควานออกมาหน่อย เรียบร้อย อ่าโอเค ปึ๊บแค่นี้นะฮะคุณก็ เอามาเปิดนี่เสร็จปุ๊บคุณก็ใส่เลยปึ้ง นี่นะฮะแล้วคุณก็หมุนหมุนหมุนบีบบีบบีบบีบอย่างนี้นะฮะแล้วคุณทำฉีกเรียบ
เก็บไว้อันนี้ค่ะเก็บเข้าไปอย่างนี้นะฮะนะฮะแล้วก็เอา
เนี้ยเก็บไว้อันนี้เสียบกลับเข้าไปอย่างนี้นะฮะนะฮะแล้วก็เอาเนี้ยเก็บไว้ อ่าเสียบกดปึ้งนะครับเสร็จคุณก็ เก็บไว้ เขย่า
เขย่านิดนึงแล้วก็หยอดลงไปตรงนี้นะ อ่าอ่า ก็หนึ่งสองสามสี่ โอเคจบแค่นี้ กี่หยดฮะ โอเค
องขีดมานี่เครียดฉันแบบบ้าไปเลยนะ ก็เห็นกล้าโชว์
แค่ชีวิตที่กูต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้
ถ้าสองขีดนี่บ้าเลยนะ

เอาน้ำยาซักผ้าขาวนะ

แล้วก็หยดลงไปทิ้งไปในนี้

ฆ่าเชื้อมันแล้วก็เอาไปทิ้งนะ
เอาไปทิ้งก็พยายามเก็บให้ดีนะครับ

แต่ที่สำคัญที่สุดคือใช้น้ำยาพวกซักผ้าขาว

ไม่ได้เอออย่าเอาน้ำยาซักผ้าขาวนั่นแหละ
เล็บต่อก็ยังไม่ได้เลยพวกนั้นแรง

เขาเรียกอะไรขวด ขวดน้ำ อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ขวดน้ำเราเนี่ยแหละ

ใจอย่าเสียเดี๋ยวดิใจอย่าเสียดิ
นี่เราเบรกเพราะมันจะต้องทิ้งไว้สิบห้านาที

มาเยี่ยม อ่าอันนี้นะแต่ว่าเขาต้องรอห้านาที

มันขึ้นมันเพิ่งขึ้นเป็นสองขีดก็มี

ขึ้นมาปุ๊บมันขึ้น T ก่อนเลยขีดแรกเลยแล้วถึงไป C
แล้วก็ทิ้งอีกสักห้าถึงเจ็ดนาที แล้วค่อยไปดูไอ้ตัวตัวที่ อ่า

เบรกอะฉันให้เบรกเดี๋ยวเรามาดู
อีบ้าถ้าไม่แต่ถ้าสมมุติมันเป็นอะมันขึ้นทีก่อนเลยจริง

ตอนนี้ไทยรัฐได้ส่งไปทั่วประเทศแล้วนะฮะ
บางคนอาจจะมีบางที่ที่ไทยรัฐส่งไปอาจจะมีคนตรวจให้คุณ

แต่บางที่ก็ไม่ได้มีคนตรวจให้

คือจริงแล้วเขายังไม่ให้ใช้ด้วยนะตอนนี้ในของของคนทั่วไป
แต่ว่าเหมือนกับเขาก็ต้องจำยอม

แต่ตามที่รัฐบาลจะแจกก็เป็นแล็บเทส
มันต้องเป็น home ต้องเป็น home test ต้องเป็น home use

เดี๋ยวเบรกสักครู่นึงเดี๋ยวกลับมาลุ้นผลกันครับ
เมื่อกี้นี้บอกว่าเอาไปใส่ขวดน้ำเนี่ย

แต่ยังไงก็ต้องใส่พวกน้ำยาฆ่าเชื้อไปหน่อยนะ

ใส่ลงไปนิดนึง ใช่นะครับแล้วก็ น้ำยาฟอกขาว
ไม่ใช่ฟอกขาวซักผ้าขาว เชิญน้ำยาล้างห้องน้ำเขาบอกได้ด้วยนะ
ฉีดลงไปนิดนึงแล้วก็มัดปากถุงให้แน่นเลย

มาถึงเรื่องราวน่ายินดีกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
คุณโย่งอาร์มแชร์ควงคุณก้อยนะครับ
เฉลยเพศลูกได้สมความตั้งใจนะครับหลังพยายามมาหลายต่อหลายปี
สำหรับคู่นี้นะครับผมหลังจากที่คู่รักอย่างคุณโย่งอาร์มแชร์
คุณก้อยซัตเดย์นะเซโกะนะครับประกาศข่าวดี
กำลังมีทายาทคนแรกครับ นะฮะ ผู้ชาย
ของโย่งก้อยแฟมิลี่ทายาทคนแรกเป็นเพศหญิงครับ

ไปดูไปดูคลิปหน่อย ไปดูคลิปนะครับ
ในส่วนของโครโมโซมเพศนะครับก็ได้ค่ะ

ในการที่จะเกิดโครโมโซมคู่เกินหรือขาดอะไรนะครับ
แล้วก็ดูโดยรายละเอียดแล้ว
โครโมโซมเพศเนี่ยเป็น นะครับ

ลูกสาวนะครับ เป็นลูกสาวนะครับ เฮ้ สรุปว่า

เพราะว่าอยากได้ลูกสาวตามที่ตั้งใจไว้นั่นเอง

สำหรับวงการบันเทิงคุณบุ๋มปนัดดา

ล่าสุดเจ้าตัวเขาโพสต์ภาพรถตู้ขององค์กรทำดี ครับ
ที่เกิดอุบัติเหตุในระหว่างส่งผู้ป่วยพร้อมระบุว่า
รถพยาบาลเราพังไปหนึ่งคันแล้ว
เมื่อคืนคืนนี้ตรงโคราชครับ
เรากำลังไปส่งคนไข้จากกรุงเทพไปมหาสารคาม
แต่เนื่องจากมีรถบรรทุกพ่วงเนี่ยที่เบรกกระทันหัน
เนี่ยทำให้รถที่ตามหลังมาหักหลบออกจาก

รถของเราจึงต้องเบรกกระทันหันและหักหลบ

คนไข้มีรถพยาบาลจากโคราชมานำส่งต่อ
ตอนนี้คนขับและทีมงานไม่ได้เป็นอะไรมาก

ผู้ใช้รถถนนโปรดระมัดระวังรถพยาบาลด้วยนะครับ
ผมว่าถ้าเป็นไปได้ให้บุคลากรทางการแพทย์
เป็นคนทำให้ดีกว่านะครับก็คืออย่าไปทำอย่างผมเลยนะครับ
พอดีของผมเองเนี่ยผมได้รับการเทรนมาจากทางทางคุณหมอเลย
นะครับเพราะตอนนี้คุณหมอมาออกบุคลากรทางการแพทย์มา

นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยออกมาสองแบบ
กำลังเข้ามาเยอะแล้วตอนนี้กำลังเริ่มเข้ามาแล้ว
นะครับก็คือจริงแล้วควรจะอยู่ในความดูแลของ ทาง บุคลากรทางการแพทย์นะฮะของ บุคลากรทางการแพทย์ ครับ ผม

วันเสาร์อาทิตย์ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
แล้วเรากลับมาเจอกันอย่างปลอดภัยในวันจันทร์